ยังอยู่ที่เรื่องของยาเสพติดเป็นล็อตใหญ่มากยาไอซ์เกือบหนึ่งตัน

สองพันล้านบาทซุกซ่อนในตู้คอนเทนเนอร์
ส่งออกไปยังฟิลิปปินส์คุณผู้ชมถ้าหลุดรอดไปได้
มูลค่าก็อย่างที่บอกไป สองพัน ล้าน นะฮะ ค่ะ
ที่สำคัญหนึ่งในผู้ต้องหาก็เป็นอดีตผู้สมัครสอสอของพรรคเสรีรวมไทย

ไปฟังเสียงของหัวหน้าพักกันหน่อยครับ
ดูดูคลิปขณะที่ไปจับกลุ่มนะฮะนี่คือตู้คอนเทนเนอร์
นะตำรวจบุกเข้าไปนะเป็นตำรวจประปรามยาเสพติด
นะฮะไปตรวจค้นในตู้ตอนแรกเหมือนแบบยังไม่ยอมรับอะ
ค่ะว่าเป็นอะไรนะฮะสุดท้ายก็ต้องจนต่อหลักฐานแล้วครับ
มีกลุ่มผู้ต้องหากลุ่มนี้เขาลักลอบขนยาเสพติดข้าม
ชาติกำลังเข้ามาตรวจสอบเรื่องของตู้คอนเทนเนอร์ที่ข้างใน
ตู้เนี่ยบรรจุไอซ์น้ำหนักกว่าเก้าร้อยแปดสิบห้ากิโลกรัม
มันเกือบหนึ่งตันนะ คือต้องบอกว่าเปิดตู้คอนเทนเนอร์ไป
ด้านบนเนี่ยนะคะที่บรรจุไว้ยังไม่ใช่ไอซ์นะเป็น
กาแฟ บังเอาไว้แต่พอคุ้ยไปข้างล่างอะโอ้โห บังเอาไว้
กาแฟอะไรสีขาวจั๊วขนาดนี้ล่ะเนี่ยฮะถ้าไปตรวจสอบไม่
ทันตู้นี้ที่บรรจุไอซ์อยู่เนี่ยจะเตรียมส่งไปยัง
ฟิลิปปินส์ครับคิดเป็นเงินก็โอ้โหมหาศาลครับ
สองพันล้านบาทนะซึ่งคลิปนี้นะเป็นหลักฐานสำคัญ
ตำรวจปรับปรามยาเสพติดเขาเอาใช้ดำเนินคดีร่วมกับ
โดยงานความมั่นคงนะจับกลุ่มผู้ต้องหาก็มีทั้งคน
ไทยคนจีนแหละครับเป็นร่วมขบวนการเดียวกันเหตุการณ์
นี่เกิดขึ้นสิบห้ามิถุนายน โดยหลังเกิดเหตุตำรวจนะฮะ
โดยพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารรองผู้
บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ด้วยตัวเองที่บริเวณลานรับฝากตู้คอนเทนเนอร์แห่งหนึ่งในพื้นที่
อำเภอศรีมราชาจังหวัดชนบุรีแล้วก็จับผู้ต้องหา
ได้สี่คนเป็นชาวจีนสองชาวไทยสองนะครับหนึ่งในผู้
ต้องหาคือนายสุบันมหาชะนนครับนะอายุห้าสิบเจ็ด
ปีเป็นอดีตผู้สมัครสอสอแบบบัญชีบรายชื่อของพัก
เสรีรวมไทยของท่านเสรีพิสุทธิ์นะฮะนะฮะตำรวจก็แจ้ง
ข้อกล่าวหาไปร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง
คือยาไอซ์ไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยไม่ได้รับอนุญาต
ทีนี้ก็ต้องไปถามหัวหน้าพักสิค่ะนโยบายคุณโอ้โห
ประกาศกล้าวเลยว่าผมต้องปราบรามยาเสพติดให้มันสิ้น
ซากกันไปเอาแล้วทำไมลูกพักของท่านเป็นอย่างนี้
ใต้จมูกเลยนะ นั่นสิฮะพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์
เตมียเวทหัวหน้าพักเสรีรวมไทยยืนยันตัวเองไม่
เคยรู้จักไม่เคยเห็นหน้ากับนายสุบันมาก่อน อ้าว คือรู้
ว่ามีชื่อนายคนนี้อยู่แต่ไม่เคยเจอกันไม่รู้จักเป็น
ส่วนตัวแล้วก็ไม่เคยเห็นหน้า ทราบแต่เพียงว่าเป็นผู้
สมัครสอสอแบบบัญชีบรายชื่อของพักนะฮะโดยก่อนรับ
สมัครเลือกตั้งพักมีการตั้งกรรมการตรวจสอบคุณสมบัติ
เบื้องต้นแต่ว่าไม่ได้มีการตรวจสอบไปถึงประวัติอาทยากร
ครบทุกคนเพราะว่าเวลาในช่วงนั้นมันจำกัดใช่นะฮะ
ไปฟังเสียงเขาหน่อย ทราบข่าวทราบข่าวตั้งนานแล้ว
ครับนะมันก็ไม่ได้มีอะไรนี่ก็เป็นเรื่องเฉพาะตัวตรวจสอบ
คุณมีคุณสมบัติเบื้องต้นในการที่เป็นผู้สมัครไหมแค่นั้น
เอง เราจะไม่สามารถไปตรวจสอบได้หรอกว่าบุคคลนี้นะเคย
มีประวัติอาชญากรอะไรบ้าง เคยไปทำผิดกฎหมายอะไรบ้าง
อย่างนู้นอย่างนี้บ้างเราไม่มีเวลาเพราะว่าอะไรเพราะประกาศ
รับสมัครพอคนมารับสมัครเอาแล้วเดี๋ยวก็รับสมัครแล้ว
อะไรต่างเนี่ยเพราะฉะนั้นพรรคเนี่ยจะไม่มีโอกาสที่ไป
ตรวจสอบคุณสมบัติบุคคลเหล่านี้เท่าไหร่ เมื่อวานนี้
หัวหน้าพักเสรีรวมไทยก็พูดถึงกรณี
เรื่องของการถูกกันแกล้งด้วยนะคะบอกว่าจริงแล้ว
มีรายงานข่าวบอกว่าตอนนี้เนี่ยเห็นบอกว่าเตรียมให้
ปปงตรวจเส้นทางทางการเงินของพักเสรีรวมไทย
ว่าไปมีเอี่ยวหรือไปเกี่ยวข้องกับขบวนการค้ายาเสพติด
หรือเปล่าพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ก็เลยมีการตั้งข้อ
สังเกตเห็นไหมเนี่ยมันเป็นการกลั่นแกล้งชัดเลยเพราะ
อะไรเพราะว่าพักเสรีรวมไทยก็เป็นพักที่อยู่ฝั่งตรงข้าม
กับรัฐบาลไง อืมก็เป็นประเด็นนั้นไป นะฮะทีนี้สำหรับประวัติ ค่ะ
ของนายสุบันก็จบนิติศาสตร์รามคำแหงแล้วก็ไปประกอบอาชีพ
เป็นทนายความนะฮะให้คำปรึกษาข้อกฎหมายกับนักการ
ท้องถิ่นต่างแล้วก็ทำธุรกิจขายรถยนต์มือสอง
อยู่ที่เชียงใหม่รวมทั้งติดต่อขายข้าวกับชาวจีนนี่ไง
ก็มีการติดต่อกับชาวจีนสุดท้ายก็ไปร่วมกับชาวจีน
ในการก่อเหตุนี้ขึ้นมา นะครับ แต่ในสุบัน เขาก็
ปฏิเสธว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ไปดูแหละว่ามีการขยายผงขยายผลอะไรแล้วธุรกิจอื่น
ที่ทำก็ต้องไปดูด้วยว่าเอ๊ะมันเกี่ยวข้องไหม
เป็นการฟอกเงินจากเรื่องของการค้ายาหรือเปล่า
ยังไม่ทราบเหมือนกันก็ต้องรอตรวจสอบกันต่อ